งั้นไปดูไอ้ของที่น่ากินดีกว่า
ครับแซลมอนดองซีอิ๊ว

แล้วมันต้องโรยงาหน่อย อ่านะมัน ใช่ค่ะ
ถึงจะสวยถึงจะแบบเขาเรียกว่าครบเครื่องของแซลมอนดองซีอิ๊ว

อ้าว

งาขาวบ้านพี่ดิ้นได้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็โอ้โหตั้งใจจะดูจะกินเต็มที่

พี่เก็บไว้ทานเองนะคะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมฮะถ้าเป็นหลังใหม่ไม่ได้ทานเองนะครับผมรู้ว่าน้องจะพูดว่าอะไร

เล่าบอกว่าไปซื้อแซลมอนดองซีอิ๊ว

มาจากร้านเฟรนชายชื่อดังด้วยย่านรังสิต

เป็นร้านที่ซื้อแซลมอนดองซีอิ๊วกินเป็นประจำ

มาเจอกับตัวชวนอาเจียนซะละเกิน

คือเธอกินไปแล้วห้าหกชิ้น

เฮ้ยแบบที่ปุ้ยบอกงาขาวมันดิ้นได้

ฟังก่อนฟังก่อนมันคือหนอนพริก

ทางร้านบอกมันคือหนอนพริกครับ
ทางร้านบอกล้างพริกแล้ว
แต่น้อนน้อนก็คือหนอน
มันคงจะซ่อนอยู่ในเม็ดพริกนั่นแหละ

แสดงความรับผิดชอบโดยคืนค่า

แต่เจ้าของคลิปก็ยังรู้สึกสยองไม่หาย

กี้แหมเห็นโอ้โหดีใจพอพี่บอกพี่จะซื้อ
ลมอนดองซีอิ๊วโรยงามาให้
เกรงใจหนอนมันหน่อยเถอะ อืม เออ เฮ้ยใกล้ตัวมากเลยนะคะนี่บางคนชอบ

สองข่าวนี้ต้องขอโทษด้วยคนที่กินข้าวเช้า
แล้วก็เจ็ดโมงครึ่งพอดีบางคนทานข้าวเช้าอยู่นะคะ
แต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องนำเสนอข่าวนะคะ